เรื่องนี้ตัวละครหลักสามคนนะคะ
ป้าติ้นป้าดาป้าติ๋ว

เคยมาออกรายการเราเมื่อวันเสาร์คุณภาคภูมิสัมภาษณ์ไปนะคะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้ต้องแยกออกเป็นสองคดีนะคะ
คดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับปี สองพันห้า
แต่ป้าติ้นเนี่ยเป็นคนที่ไปแจ้งความว่า
ตัวเองถูกยักยอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านบาท

ก็คืองวด๑เมษายนปี๒๕๕๙
กับงวด หนึ่ง เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
ทีนี้ที่เห็นหน้าจอก็คือในงวด หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ติ้นหรือนางเรวดีไปแจ้งความ

ว่าไปยักยอกลอตเตอรี่ห้าคู่สามสิบล้านบาท

คือ ยี่สิบห้า เมษานี่คือวันช่วงไปแจ้งความกันแล้ว
แต่ถ้าถามว่างวดไหนคืองวด๑เมษา
เขาไปซื้อกันวัดลาดบัวขวัญที่กรุงเทพนะคะ
คือป้าดาเขาก็ประกันตัวออกมา อืม
แสนบาทคือสารท่านมองว่าเรื่องนี้มีมูล
ก็เลยรับฟ้องเอาไว้ก็อยู่ในระหว่างชั้นศาล
ซึ่งก็เป็นเรื่องนี้แหละค่ะที่ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้
เพราะว่าทางด้านของประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรมบอกว่า
คดีนี้เนี่ยมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือคดีป้าติ้นกับป้าติ๋ว
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นงวดวันที่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ทำให้คนแบบโอ้โหนี่ป้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสองปีซ้อน

นั่นน่ะสิอันนี้เนี่ยไปซื้อที่คำชโนธ
อุดรธานีเราก็เลยเรียกกันติดปากไงว่าคดี
หวยคำชโนธหวยคำชโนธจริงต้องแยกเป็นสองที่
ก็ป้าติ้นคนเดียวกันนี่แหละที่แจ้งความ
เมื่อวันเสาร์ที่ผมได้พูดคุยกับทั้งสามป้าในไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ตอนช่วงท้ายเนี่ยความจริงก็คุยกันเรื่องไปสามบงสาบาน
เรื่องความเป็นมาตอนช่วงท้ายเนี่ย
ป้าดาหรือว่าป้าสุดารัฐเนี่ยบอกว่าคดีของป้าเนี่ย
ติดใจมากเรื่องผู้หมวดคนหนึ่งชื่อหมวดโค้ก

แต่ก็ยังไม่ทันได้ตอบลองฟังเสียงช่วงนี้ดีไหมคะ ลองดูค่ะ ครับ ป้าดา ถามหน่อยสิที่ติ้นอะให้หมวดโค้กเอาเอกสารออกจาก ราชการอะ ทำได้ไง ก็มันไม่เกี่ยวคือ เพราะมันเป็นเอกสาร
ของฝ่ายราชการ อันนี้อันนี้อ้างอิงถึงอ้างอิงถึงหมวดคนนึงนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้
ที่ที่ที่หลักฐานมันออกมาอย่างเงี้ย อืม ป้าก็เลยแบบตัดสินใจเปิดดูหลักฐานว่า ดูชุดที่เรา
เซ็นชื่อไว้สิมันมีไหมพอเปิดไปเปิดไปอ้าวนี่ไง
รอยลบ รอยฉลากลบรอยเขียนทับเห็นชัดเจน

ป้าดาติดใจยังไงเขาเอาเอกสารไป
ติดใจเพราะว่ามันไม่มีรายชื่อของคุณติ้นเลยไม่มี
ไม่มีลายเซ็นเลยแล้วยังไปโมเมว่ามีอีก
ติดใจป้าตินคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าติดใจไปถึงใคร
ติดใจไปถึงผู้หมวดโค้กด้วย
ก็คือป้าดาบอกติดใจการทำหน้าที่ของหมวดโค้ก

ตินก็ยอมรับว่าแกะซองเอกสารดูด้วย
วดโค้กต้องส่งสำนวนไปที่กองปราบ
แต่ไม่มีเวลาฝากป้าติ้นเอาสำนวนไปให้หน่อย

นี่ค่ะก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ค่ะว่า
มีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยอมรับนะคะ
ว่ามีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ค่ะ
แล้วก็วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราแบบนี้นะคะว่า
ตอนที่เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับป้าติ้น
หรือนางเรวดีหาแก้วในช่วงปี สองพันห้า
ที่ป้าติ้นไปแจ้งความดำเนินคดีกับป้าดา

ตอนนั้นเนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนสนประเวศ
เป็นคนรับผิดชอบคดีนี้ที่มีการแจ้งความเอาผิดป้าดาเอาไว้
แต่มันมีความไม่ชอบมาพากล
เพราะว่าทั้งสองคนสนิทสนมกันผิดปกติอะค่ะ

บอกว่ามันสนิทกันแปลกกินข้าวกันบ่อยนัดเจอกันหลายครั้ง
แล้วก็เนี่ยคุยกันถึงการสู้คดีนี้สองครั้งในร้านอาหารนะ
จนได้มาเห็นเอกสารสำคัญทางคดีทุกอย่าง
รวมถึงสำนวนการสอบปากคำของป้าดา

แล้วก็มีเอกสารลับที่กองสลากส่งให้กับทางตำรวจ
หลังร้องขอไปว่าสลากงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อย
มีใครไปขึ้นเงินรางวัลบ้าง
กองสลากตอบกลับมาว่างวดนั้นมีคนถูกรางวัลเป็นร้อยคน
ซึ่งเอกสารทั้งหมดเหล่านี้ค่ะ
มันไปตกอยู่ในมือของป้าติ้น
ซึ่งเป็นคนมีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีนี้นะคะ
ฟังเสียงนายอัจฉริยะเล่าให้ฟังค่ะ
เราก็เลยเห็นความผิดปกติตั้งแต่เรื่องเอกสาร
คำให้การของสุนรัฐมันอยู่กับในมือของเรวดี
เอกสารของกองสลากซึ่งเป็นคำว่ารับเฉพาะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ชุดมาอยู่กับเรวดี
อย่างนี้เราก็เลยสงสัยในพฤติกรรมของเขา
ระหว่างพนักงานสอบสวนกับตัวเขาอยู่แล้วไง
จนกระทั่งเราเรารู้ทั้งถึงขนาดที่ว่า
ตอนที่ไปกินข้าวเนี่ยเขาได้พูดออกมาไงต่อหน้าเราไง
เราก็รู้แล้วว่าสองคนนี้มันร่วมกันประพฤติมิชอบอยู่แล้ว
เนี่ยมันสำคัญมากนะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นคู่ความกันอยู่ไงคะ
ถ้าข้อมูลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปอยู่ในมือกับอีกฝ่ายนึงเนี่ย

คือผมเข้าใจแล้ววันนั้นที่ที่ในรายการเนี่ย
ผมเข้าใจแล้วพอย้อนกลับไปนึกถึงวันนั้น

หมวดโค้กเนี่ยต้องเอาเอา
เอาผลจากกองสลากว่ามีใครถูกรางวัลที่หนึ่งงวดไหนงวดไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ย

ติ้นก็บอกว่าฉันก็ติดใจสงสัยฉันก็เลยลองเปิดดู
ซึ่งเห็นลายเซ็นต์ของป้าดาเนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้ระหว่างที่มีการเปิดดูเนี่ย

ซึ่งคุณอัจฉริยะเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับป้าติ้น

แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราแบบนี้ค่ะ
นอกจากเอกสารลับทางราชการนะคะ ครับ
ก็มีเอกสารการสอบปากคำของคนขายลอตเตอรี่
ที่วัดลาดบัวขาวที่นายอัจฉริยะอ้างว่า
หมวดโค้กกับป้าติ้นเนี่ยนัดกัน

บังคับให้คนขายลอตเตอรี่เซ็นชื่อ
มีการทำเอกสารสอบปากคำเอาไว้ก่อนที่จะเรียกตัวมาสอบ
คนขายลอตเตอรี่ก็ยอมรับในภายหลังว่า
บังคับให้เซ็นในบันทึกคำให้การที่ทำขึ้นเองจริง
ปัจจุบันคนขายลอตเตอรี่คนนี้เสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ อ่า
เนี่ยก็เลยมีแค่ภรรยาที่รู้เรื่องราวเหล่านี้ทุกอย่าง
คือผมก็เลยไปเรียกคนขายมามาเจอ

ตัวเมียก็บอกว่าทางวิรัยพรไปติดต่อเขาที่บ้าน
ไปเสนอว่าถ้าหากว่าให้ช่วยเนี่ยว่าลอตเตอรี่เนี่ยขายให้กับสุดารัตน์นิดเนี่ย
และจำได้ว่าขายให้กับ เลขตัวนี้
เลขที่ปรากฏอยู่ในข้อความทางโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เป็นจริงก็ถ้าได้เงินมาก็จะแบ่งให้
แล้วก็ต่อมาเราก็ถามคนที่เป็นคนขายคือผู้ชาย

อัจฉริยะยังบอกด้วยนะคะว่าเคยถามถึงสาเหตุ
ที่เอกสารสำนวนเนี่ยไปอยู่ในมือของป้าติ้น

เขาก็อ้างว่าฝากเอกสารให้ป้าติ้น
เอาไปส่งให้กับตำรวจกองปราบ
แต่ป้าติ้นแอบเปิดดู

แต่ว่านายอัจฉริยะบอกว่าตอนนั้น
ตำรวจกองปราบไม่ได้รับผิดชอบในคดีนะคะ

ก็น่าจะเป็นคำตอบที่หลายคนสงสัยว่า
ทำไมศาลถึงรับฟ้องคดีนี้

เรื่องของการฝากเอกสารไปแอบเปิดดูเอ่ยอะไรเอ่ย
มันส่งผลต่อรูปคดีเป็นอย่างมาก
สารก็เลยรับฟ้องคดีของป้าดา
กระทำแบบนี้มันเป็นลักษณะของการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
มีนาคมนี้นายอัจฉริยะกับป้าดาเดี๋ยวจะไปแจ้งความ

ในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็ยอมรับค่ะคุณผู้ชมว่า
คดีนี้มีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจริง

พฤติกรรมของตำรวจและกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีความผิดชัดเจนกว่าคดีสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีซะอีกนะคะ

คดีนี้จากข้อมูลไม่มีพ่อค้าไม่มีแม่ค้า

ไม่เหมือนกับที่เมืองกาลที่มีแม่ค้าออกมา

คดีนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นขบวนการ
เพื่อหลอกลวงแอบอ้างการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตอนนี้ชุดทำงานอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะเอาผิดเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
มีตัวละครสำคัญเพิ่มเติมเข้ามา

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราตามให้ต่อกันแล้วกันนะ